หก พฤศจิกายนเนี่ยแล้วก็วันนี้อยู่ด้วยล่ะค่ะ
ยังเป็นการไปขี่รถจักรยานยนต์
แล้วเขาบอกว่าเป็นทริปทำบุญของทริปน้ำไม่อาบ
เขาก็จะจัดแบบนี้กันปีละหนึ่งครั้ง
มันก็จะมีดราม่ามาทุกปี
ปีนี้ก็ยังพบว่าแม้ว่าจะมีการตั้งกฎกันไว้แล้ว

จนล่าสุดปรากฏคลิปว่านี่เป็นหนึ่งในกลุ่มของทริปน้ำไม่อาบ
ตำรวจขี่รถไล่ตามชักปืนออกมาด้วย
เขาทำอะไรทำไมถึงขั้นต้องเอาปืนออกมาไปดูค่ะ
อุ้ยหยุดไปแล้วคุณผู้ชมค่ะ

มันกลายเป็นว่าคือคนก็วิพากษ์วิจารณ์

งานป้องกันปราบปรามสภ.เมืองเพชรบูรณ์
แล้วพอเห็นพอกลุ่มวัยรุ่น

เขาเห็นตำรวจปุ๊บก็ขับรถยกล้อหนีไป
เจ้าหน้าที่บอกอ้าวมาดูลักษณะต้องสงสัยเลยขี่ตาม

แล้วยังเร่งความเร็วเพื่อหลบหนีด้วย
เจ้าหน้าที่เลยตัดสินใจค่ะเอาอาวุธปืนขึ้นมา

แล้วก็ยืนยันเจ้าที่บอกว่าไม่ได้จะยิง
ตามที่มีคนวิพากษ์วิจารณ์กันในโลกออนไลน์
พอหยุดรถกันก็มีการตรวจค้นว่ากล่าวตักเตือน

ผู้บังคับบัญชาเองก็มีการเรียกนะคะทางด้าน

เพราะว่าจะได้ไม่ให้ประชาชนเกิดความเข้าใจผิดด้วยนะคะ
ล่าสุดนะคะผู้การตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์บอกแบบนี้ว่า

จริงก่อนหน้านี้มีการเรียกหัวหน้ากลุ่มมาพูดคุยแล้วนะ
มีการตั้งกฎเหล็กกันมาแล้ว สิบ ข้อ
เรื่องของการขี่รถไปทำบุญทอดกระถิ่นในเพชรบูรณ์
แล้วก็มีหลายคนในกลุ่มเขาก็ให้ความร่วมมือนะคุณคิง
แต่ก็ยอมรับว่าก็จะมีบางคนในกลุ่มเหมือนกัน
ที่ไม่ได้เคารพกฎกติกา
ทีนี้เขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยปกติแล้วทริปน้ำไม่อาบนะคะ

แต่ปีนี้เนี่ยเหลือไม่ถึง สามพัน คน
แต่พอถึงเวลามาร่วมงานกันจริงมาแค่หลักร้อยคน
เพราะมันต้องมีการจ่ายค่าบัตรเข้างาน

คนที่เขาไม่มีไม่มีอาจจะสตุ้งสตังค์ไม่พอ
ในการจ่ายค่าบัตรเข้างานหรืออาจจะไม่สะดวกในการจะจ่าย

แต่ตำรวจก็บอกแบบนี้ว่าจริงๆนอกเหนือจากการตั้งกฎเหล็กแล้ว
ก็ตั้งด่านจับกลุ่มรถจักรยานยนต์ที่ทำผิดกฎหมายเหมือนกัน
แผ่นป้ายทะเบียนบ้างการดัดแปลงต่างๆนานานะคะ

ในกลุ่มนี้เขาก็มีที่เคารพกฎจราจรจริง
ครับผม คนที่ตั้งใจดีก็ดีไป แต่ว่าบางคนเนี่ยที่ ค่ะ ใช่
อาจจะทำให้เกิดความสุ่มเสี่ยงอันตรายต้องระมัดระวังด้วยนะ
ไม่อย่างนั้นแล้วก็เดี๋ยวปลาเน่าตัวเดียวจะเหม็นไปทั้งห้อง นะฮะ ถูกค่ะ